ต่อกันที่นางเอกสาวคนนี้ค่ะขวัญอุสามณี
เรื่องรักเลิกกับไฮโซท้ายโรงแรมดังยังไม่ทันเคลียร์

เออบอกเลยกับปัญหาข่าวลือสืบเนื่องมาจากสำนักข่าวแห่งหนึ่งเนี่ย
หลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระได้ไม่นานค่ะ
ในข่าวนะยังเล่าด้วยว่ามีคนจ้างเธอไปงานอีเวนต์
ก็ได้รับคำตอบจากนางเอกสาวสวยให้ติดต่อไปที่ช่องสามด้วย
คนจ้างงานก็เลยเอ๊ะนะว่าไปไงมาไงนะ

ทั้งที่ก่อนหน้านี้ค่ะแววว่าจะเป็นอีกค่ายหนึ่งนะ
แล้วก็เพื่อไม่ให้เมาส์กันไปเลอะเทอะค่ะ
สาวขวัญบอกไม่ต้องรอฟันพรุ่งนี้นะคะ
ที่เธอจะออกมีคิวออกงาน

ต้องรอเพราะว่าเธอน่ะเคลียร์เองเลยวันนี้ค่ะ

เธอไม่เคยพูดอะไรตามที่ข่าวออกมาเลย

เอาเป็นว่าเคลียร์แล้วว่าข่าวลือซบวิกน้อยสีไม่เป็นความจริง

เดี๋ยววันพรุ่งนี้รอฟังขวัญอุสามณีกันนะคะ

เรื่องนี้นะคะต้องรอแบบยืนยันคำตอบจากปากสาวขวัญจริงนะคะ